ไปต่อกันที่เรื่องดีกันบ้างของตลกสุดฮาพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐ

บกันมานานนมแล้วนะคะคุณผู้ชม

ล่าสุดเหมือนว่าจะเคาะเลิกเคาะยามแล้วนะคะ

เป็นคู่รักมาราทอนอีกคู่นะคะของวงการบันเทิง
สำหรับคู่ของตลกชื่อดังตุ๊กกี้สุดารัฐ
หลังจากคบหาดูใจกับบูบูกำทร
หวานใจนอกวงการนานสิบสองปีนะคุณ

ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ามีข่าวดีแล้วนะ

แพลนกันไว้ว่าจะจัดพิธีแต่งงาน
ประเพณีที่บ้านเกิดที่อุดรนู่นเลย
เป็นเพียงการผูกข้อไม้ข้อมือให้ผู้ใหญ่รับรู้กัน

ฉลองยิ่งใหญ่หรือว่าสวมชุดเจ้าสาว
แต่อย่างใดนะคะเนื่องจากว่ามีเหตุผลส่วนตัวค่ะ

แล้วก็ตุ๊กกี้บอกว่ากลัวว่าแขกจะมาเยอะ

รวมไปถึงตัดปัญหาดราม่าไปเลยดีกว่าที่จะตามมา

เพราะฉะนั้นถ้าฉันแต่งงานแต่งกันแบบบ้านเนี่ยผูกเข้ามา
ไม่ต้องจัดงานจะได้ไม่ต้องมีคนมาเมาส์ค่ะ

แต่งงานนะคะเดือนธันวาคมนะคะ
จะไปผูกข้อไม้ข้อมือที่อบังสามหมออุดรธานี
ก็เป็นวิธีผูกข้อไม้ข้อมือค่ะ
ตามจารีสประเพณีของภาคอีสาน
เรียกได้ว่าแต่งงานก็คือเรียกได้เลย
มีบายสีสู่ขวัญแลกไข่บ่าวสาว

เลี้ยงที่บ้านค่ะเลี้ยงเล็กน้อยที่บ้าน
ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือถามว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วค่ะ
เพราะว่าหนูก็หนูก็

ก็เลยต้องต้องทำให้ถูกถูก

ก็บอกว่าเออเดี๋ยวแต่งแต่ว่าไม่แต่งยิ่งใหญ่หรอกนะ
ไม่เลี้ยงฉลองยิ่งใหญ่หรอกเพราะว่ากลัว
กลัวอันที่กลัวก็คือไม่ได้กลัวเรื่องเงินนะคะ
กลัวแบบดูแลคนไม่ทั่วถึง
เรื่องของเรื่องคือถ้าจัดใหญ่เนี่ย
ก็กลัวกระแสดราม่าว่าเงินหนูแน่นอนเลย
ก็เลยเอาแบบสบายใจบูบูสบายใจตุ๊กกี้นะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยสบายใจคุณพ่อคุณแม่

ส่วนเรื่องลูกเนี่ยพี่ตุ๊กกี้บอกว่าไม่อยากมี
เพราะว่ากลัวอีกกลัวว่าจะดูแลได้ไม่ดีอีกนะคะ
เพราะว่างานก็ยุ่งรัดตัวกันทั้งคู่เลยนะฮะ
ส่วนเรื่องครอบครัวพี่ตุ๊กกี้ตอนนี้ก็แฮปปี้ดีนะ

ตุ๊กกี้ไม่ธรรมดานะคะขยันทำมาหากินขนาดนี้
ส่วนพี่บูบูเองเขาก็มีธุรกิจร้านศักดิ์อยู่เหมือนกันนะฮะ

ฉันอยากจะมอบความรักให้พี่ตุ๊กกี้นิดนึง

พาเธอเข้าไปในห้องสอบเพราะว่าเธอคือคำตอบของทุกสิ่ง

ไม่มีพอแล้วไปจริงจังกันบ้างนะคะ
เพราะว่าฉันเป็นสายจริงจังไม่ตลกเนาะ